อยากจะให้อาจารย์และคุณผู้ชมได้ดูคลิปคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
มีนักศึกษาเขาร่วมกันเล่นดนตรีและร้องเพลง

นี่คือผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ได้ร่วมกันเล่นดนตรีร้องเพลงของขวัญจากก้อนดิน
เพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล

ที่ขับร้องโดยพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตนะคะ
ก็ที่ได้มีการขับร้องกันที่บริเวณหน้าอาคาร
ภูมิพลสังคีตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
คลิปนี้เนี่ยก็มีการนำไปโพสต์ใน เฟซบุ๊กค่ะ
นักร้องสาวซินพัทรพรแสงสำอางก็บอกว่า
พวกเรามาร้องเพลงเล่นดนตรีให้พ่อฟังค่ะ

และแจ้งเตือนไปทุกๆปี
คุณผู้ชมคะคลิปนี้มีคนเข้าไปดูกว่า สามแสน ครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง
คนที่ได้ฟัง ก็ต้องหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัวจริงๆค่ะ